ที่จังหวัดชนบุรีเจ้าของบ้านต้องรีบเรียกกู้ภัยมาด่วน
เพราะว่าไปเจอกับเจ้าตัวนี้เบลอเทอร์เลยครับ
โอ้โห ใหญ่โตจริง

กว่าจะลากออกมาได้พื้นที่ตรงนี้มันรกเลยนะคุณชิสานะเอาดู

พื้นที่ตรงนี้คืออยู่แถวอำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีครับ
เจ้าหน้าที่เขาก็ช่วยกันนะไปจับงูเหลือมตัวนี้

บอกว่างูเหลือมเนี่ยนะมันมาเพื่ออะไร

จะมาหาสุนัขแถวนั้นกิน

โดนจับซะก่อนครับเพราะว่ามีคนมาเห็นก็เลยโทรไปแจ้งกู้ภัยบอก

ยกสองมือขึ้นมาแบบนี้
ต้องจับมันนะตรงหัวตรงปากมันนะ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันก็แง่มเขาให้นะ

แง่มแบบภาษางูก็คือฉกเข้าไป
แล้วมันรัดแข้งรัดขาคุณชนะดูสิ

กอดใหญ่เลย

พี่กู้ภัยกว่าจะลากออกมาได้โอ้โห

จริงครับแล้วพี่กู้ภัยเขายังให้ข้อมูลเพิ่มเติม
แล้วบอกว่างูตัวนี้ถือว่าใหญ่ที่สุด
ในพื้นที่รอบนี้เลยนะที่เคยจับมา
รอบปีเนี่ยก็เพิ่งจะเคยงู
ย่านนี้ตัวใหญ่ขนาดห้าเมตร
โอ้โห ไม่รู้รอดได้ไง
รอดสายตาคนแถวนั้นได้ไง
โอ้โหโผล่พวดมาแบบนี้จับไว้ได้ก็ถือว่าปลอดภัยดีเนาะ
เดี๋ยวพี่เขาเนี่ยฮะพี่กูภัยนะ
จะพางูตัวนี้ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ

ไม่ใช่ไปปล่อยหลังบ้านหลังนี้เดี๋ยวก็มาอีก
ขอบคุณติ๊กต๊อกนะครับที่ใช้ชื่อว่าหนึ่งกิติวัฒน์นะครับ

แล้วเราก็เอาภาพนี้มาให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
ถึงความยิ่งใหญ่ของงูแถวไหนแถวไหนคุณชนะ

เมื่อสักครู่มีคุณผู้ชมไลน์มาบอก
ก็ชมอยู่แถวบางละมุงจังหวัดชนบุรี

แต่เขาจับไปแล้วแหละนะสบายอกสบายใจอะก็ดูกันไปคุณผู้ชมเรื่องราวของการจับงูมีทุกวันนะ